คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดนี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
คุณครูสาวท่านหนึ่งนะคะอายุสามสิบสองปี
พบว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนแล้วก็สภาพเนี่ยแขนขาเกร็งนะคะ
มีของเหลวไหลออกจากปากไหลออกมาจากจมูก
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากยาลดความอ้วนแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
เพราะว่ามียาลดความอ้วนที่สั่งซื้อมาจากเฟซบุ๊กถูกแกะออกมาจากแผงสองเม็ด
ตำรวจกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังเข้าไปตรวจสอบนะคะ
มีหญิงสาวเสียชีวิตในบ้านที่หมู่สองอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ภายในห้องนอนพบนางสาวชะลิดาวัฒนสินหรือครูหลุยส์อายุสามสิบสองค่ะ
เป็นครูโรงเรียนเอกชนในอำเภอเมืองตรังเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
สภาพศพนอนหงายแขนขาเกร็งทั้งสองข้าง
มีเลือดมีของเหลวไหลออกมาจากปากจากจมูกเยอะเลยนะคะ
จากการตรวจสอบในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกถึงแปดชั่วโมง
ถึงมีผู้มาพบศพ แล้วเจ้าหน้าที่ไปเจอยาลดความอ้วนนะคะ
เป็นแบบชนิดแคปซูลสามแผงวางอยู่ในห้องนอน
แล้วถูกแกะกินไปแล้วด้วยสองเม็ด นี่ค่ะ ครับ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ คุณพ่อของผู้ตายเป็นอดีต
ผู้สมัครสอสอเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดตรังนะคะ
นายสมเกียจวัฒนสินอายุหกสิบสี่คุณพ่อบอกว่าก็อยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาว
แล้วก็หลานชายอยู่กันสามคนเองอะค่ะคุยกับลูกสาวครั้งสุดท้าย
สามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็แยกย้ายกันนอน
ตีหนึ่งหลานชายที่อยู่ในห้องเดียวห้องนอนห้องเดียวกับลูกสาวอะนะ
วิ่งไปบอกพ่อ ว่าเนี่ย นางสาวชลิดาหรือว่าครูหลุยส์เนี่ย
เสียชีวิตแล้วคุณพ่อก็เลยบอกว่าปกติลูกสาวมีโรคประจำตัวด้วยอะค่ะ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังแต่ก็ไม่รู้เรื่องนะ
ว่าลูกสาวกินยาลดความอ้วนตั้งแต่เมื่อไหร่อะค่ะ
พูดคุยกับ ผู้ตาย ช่วงเวลาไหนครับ
จะประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งของเมื่อคืน แล้วเขาก็เข้านอนปกติ
ก็เข้านอนปกติ อืมครับเข้านอนปกติแล้วส่วนในเรื่องของการกินยานี่เรารู้บ้างไหม
ไม่รู้ ปกติถ้ารู้จะห้ามอยู่แล้วเพราะยาลดความอ้วนนี่มัน ไม่รู้นะมันไม่รู้เป็นเพราะยาลดความอ้วนไหมเราไม่เคยรู้
ด้านเพื่อนสนิทของครูหลุยส์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนางสาวจันทิมาฉุนย่องอายุสามสิบสี่ปีบอกว่า
ตัวผู้ตายเนี่ยค่ะสั่งซื้อยาลดความอ้วนมาจากเพจในเฟซบุ๊กนะคะ ครับ
เมื่อห้าเมษายน เคยปรึกษาเพื่อนด้วยเรื่องของการกินยาลดความอ้วน อืม
แล้วเพื่อนก็บอกว่าครูหลุยไม่ได้อ้วนนะคะไม่ได้อ้วนเลย
ก็ปรึกษาเพื่อนตลอดเรื่องของยาลดความอ้วนก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดจากยาลดความอ้วนด้วยหรือเปล่า
ของน่าจะมาตอนวันที่ห้าแต่ว่าของมาถึงกัน แต่ตอนกินนั่นก็ก็คือไม่รู้กันนะผมไม่เห็นตอนกิน แต่ว่าแกก็ได้ปรึกษากับพี่เนาะในเรื่องที่ว่าช่าง มันมันก็ไอ้เลขกัน
กล้องมา มันกล้องมาที่โรงเรียนถึงกล้องไว้เลยกัน อ๋อกล้องมาคือไปโรงเรียนนะ อืมแกนำ

จริงๆไม่อยากได้อ้วนมากแต่ว่า
ปุ่งยายเฉยๆปกติคือเขาไม่ได้วนอยู่แล้ว

ไม่บอกไม่บอกเขากินตอนไหนก็ก็คือไม่รู้ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดกัน
แต่คุณหมอบอกว่าก็น่าจะมีสาเหตุ
จากยาลดความอ้วนด้วยส่วนหนึ่งแหละค่ะ

ยาลดความอ้วนแล้วก็โรคประจำตัวของผู้ตายด้วย

ครอบครัวบอกว่าก็ ติดใจสาเหตุการตาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
คือไอ้ยาลดความอ้วนเนี่ยมันมีผลกระทบกับร่างกายสูงอยู่แล้ว

ไม่รู้ยาจริงยาปลอมผสมอะไรบ้างหรือเปล่า